คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะโอ้โหเห็นพฤติกรรมของคนร้ายจะจะคาตาที่ลำปางนะคะ
มีคนร้ายเนี่ยไปขโมยป้ายทะเบียนรถของผู้ชายคนนึงเขาก็ตามตามคนร้ายแล้วก็พยายามจะถ่ายภาพเอาไว้เพื่อที่จะจับคนร้าย
ตามอยู่เป็นสิบกิโลนะอืมแล้วไปจับภาพเอาไว้ได้ตอนที่คนร้ายอะจอดรถครับ
แล้วเอาป้ายทะเบียนที่ขโมยมาไปใส่รถตัวเองโอ้โหแล้วกลับขึ้นรถแล้วก็แบบรีบหนีไปเลยอะค่ะ

นี่ค่ะเป็นคลิปบางช่วงบางตอนนะคะ นายนวพลเมืองสุขอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้เป็นผู้เสียหาย
ครับเขาขับรถไล่ตามคนร้าย
ที่ขโมยป้ายทะเบียนรถของเขาไปอืมขับไล่ตามเป็นสิบกิโลเลยค่ะ
แล้วก็ไปเจอเนี่ยรถคนร้ายจอดอยู่ข้างทางแบบนี้ครับ
กำลังเปลี่ยนป้ายทะเบียนที่ขโมยมาติดรถตัวเองเนี่ยค่ะแล้วคนร้ายก็ขึ้นรถขับรถหนีไปเลย
ผู้เสียหายเขาแจ้งความเอาไว้นะคะที่สพเมืองลำปาง
ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเก็บรอยนิ้วมือแฝงของคนร้าย
เพื่อเป็นหลักฐานในการตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีวันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับผู้เสียหายค่ะเจ้าของรถกระบะมิซูบิชิ
ที่ถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนนะคะครับนี่ค่ะไม่มีป้ายแล้ว
เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานนี้นะคะเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนวันที่สามสิบมิถุนายนขออภัยประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
เขาเห็นคนร้ายกำลังขโมยป้ายทะเบียนรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน ทั้งป้ายด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ
ก็เลยกดรีโมทสัญญาการขโมยให้เสียงดังคนร้ายตกใจค่ะ
เขาก็เลยขับรถไล่ตามไปเจอคนร้ายจอดรถข้างทาง
เอาป้ายทะเบียนรถเขาไปติดใส่รถของคนร้ายเองแล้วเขาก็ถ่ายคลิปภาพเอาไว้ได้อย่างที่ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ตัวนายนวพลผู้เสียหายบอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ว่าคนร้ายต้องการจะนำป้ายทะเบียนรถไปเปลี่ยน
เพื่อใช้ในการเคลื่อนย้ายยาเสพติดหรือสิ่งผิดกฎหมายแน่ๆ กำลังเปลี่ยนป้ายทะเบียนครับที่ขโมยผมเลยคือเห็นเป็น เลขทะเบียนเราเลยครับทางตำรวจเขาสันนิษฐานว่าแบบเอาไปสวมทะเบียนบ้างเอาไปแบบแบบขบวนการค้ายาต้องเปลี่ยนป้าย
คุณสุชาดาไปถามผู้จัดการสาขาของบริษัทลิสซิ่งผู้เสียหายอีกคนหนึ่งนะฮะ
ที่ถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนไปเช่นกันนะครับ
จอดค้างคืนไว้ที่หน้าสำนักงานนะครับจนเช้าวันที่หนึ่งกรกฎาคม
พบว่า เมื่อคืนวานนี้ข้างบ้านถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถ
เขาก็รีบไปตรวจสอบรถของตัวเองพบว่าถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนรถเหมือนกันนะฮะ ทั้ง

เสาอากาศด้วย โลโก้รถด้วยถูกขโมยไปหมด
เชื่อว่าคนร้ายอาจจะต้องการเฉพาะป้ายทะเบียนของที่เป็นทะเบียนรถกรุงเทพมหานครนะครับ
เนื่องจากรถคันอื่นที่ป้ายทะเบียนลำปางเนี่ยแถวนี้ไม่ถูกขโมยนะฮะ
มีแค่รถของเขากับเพื่อนบ้านที่ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครที่ถูกขโมย
ผมมารู้อีกทีตอนเช้าเจ็ดโมง
โมงเช้าเปิดสำนักงานก็มาเห็นรถตัวเองป้ายไม่มีแล้ว
โลโก้หาย คีบเสาสัญญาณคีบฉลาม โดนหักไป
ก็รถจอดอยู่สามคัน มีป้ายกรุงเทพสองคัน แล้วก็ป้ายลำปางคันหนึ่ง

แผ่นป้ายทะเบียนทั้งสองหมายเลขที่คนร้ายขโมยไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามในคลิปเลยนะฮะที่ลงไปเปลี่ยนปุ๊บแล้วก็ขับหนีไปเลยนะครับ
หากท่านเห็นป้ายทะเบียนสองแผ่นป้ายทะเบียนนี้สองหมายเลขนี้
ตามท้องถนนแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ
เพราะว่าเจ้าของรถเขาถูกขโมยแผ่นป้ายทะเบียนไป
เพื่อจะไปทำสิ่งผิดกฎหมายอะไรนะครับ
เพราะว่าเอาไปสวมแบบนี้เห็นแบบนี้

นะฮะ หลังเกิดเหตุผู้เสียหายสองคนตอนนี้ไปแจ้งความตำรวจสภ.เมืองลำปางไว้แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นพวกแก๊งโจรกรรมรถยนต์นะฮะ

เอาไปสวมรถที่ขโมยมาอีกทีนึง
เวลาตรวจจับก็จะได้ไล่กันลำบากหน่อย